ผมเนี่ยเวลาเมื่อก่อนผู้ใหญ่เขาจะบอกว่า
ระวังนะช่วงอายุที่เนื้อหอมเนี่ย

รถบรรทุกสิบล้อแล่นอยู่ดี

ขึ้นมาป๊าบนะครับแล้วก็เสียหลักคือเบรกกระทันหันไม่ให้ชนสิบล้อน่ะ
เบรกกระทันหันพลิกคว่ำครับหมุนขึ้นไป
ชนเสาไฟฟ้าคาอยู่บนเกาะกลางถนน
บนรถคันนั้นครับมีผู้ชายกับผู้หญิง
กำลังจะแต่งงานกันเดือนเมษายนนี้แล้วครับ

ฝ่ายหญิงเสียชีวิตคุณแม่มาถึงที่เกิดเหตุ

ลูกแม่คนเดียว
ลูกสาวคนเดียวจะแต่งงานเมษายนนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละฮะบรรยากาศตอนที่ครอบครัวมาถึงที่เกิดเหตุ
เศร้าสลดทีเดียวครับร้องไห้ปริ่มว่าจะขาดใจ
เราย้อนไปดูเหตุการณ์หน่อยครับว่าอุบัติเหตุนี้มันเกิดขึ้นกันได้ยังไง
ไปดูภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้ฮะไม่ใช่คันที่ประสบเหตุนะเนี่ยครับ
คือรถกระบะเนี่ยตามหลังมาเห็นจังหวะที่รถสิบล้อเนี่ย
เขาเปิดไฟเลี้ยวจะออกก็คงคิดว่าจะออกเลยก็เลยเบรกครับ

ฮะเสียหลักปั๊บนะครับ พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าลอยไปตกอยู่บนเกาะกลางถนน
สิบล้อหนีครับนี่ฮะตกลงไปแบบนี้เลยแรงครับ
คือเขาบอกว่ารถกระบะเนี่ยนะฮะคือคือหงายท้องอะล้อชี้ฟ้า
จังหวะนี้ค่ะครับเออตกลงไปเกาะกลางถนนเลยนะครับ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบนถนนสุวินทวง
หน้าปั๊มน้ำมันปตทหมู่สามตะบนวังตะเคียนอำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับ
พบรถกระบะมิซูบิชิไททันสีเทาดำดูสภาพสิครับ
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานหนึ่งเก้าห้าแปดปราจีนบุรีครับ
พลิกหงายล้อชี้ฟ้าเนี่ยฮะแบบนี้เลย พังยับครับ
ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือนางสาวจิราพรนาคนิยมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีส่วนนายกิติศักดิ์เกิดผลมากอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่ากัน
เป็นคนขับสาหัสฮะ นะครับ อย่างที่บอกว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างด้วยความโศกเศร้านะครับ
ไปสอบถามนางสาวสุกิตยานาคนิคมท่านนี้เป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็ทราบว่า กิติศักดิ์กับจีราพรเป็นแฟนกันครับ จะแต่งงานอยู่แล้วเดือนเมษายนที่ผมนำเรียนไป
ก่อนเกิดเหตุนายกิติศักดิ์จะไปส่งผู้เสียชีวิตทำงานที่โรงงานไมโครชิป
ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละครับแต่ยังไม่ทันถึงครับ
เกิดอุบัติเหตุนี้เสียก่อน หลังเกิดเหตุพลเมืองดี
ช่วยกันจับนายธนง มัมขุนทศอายุห้าสิบสองปีเขาเป็นคนขับรถบรรทุกเอาไว้ได้ครับ
คือตอนแรกขับหนีหนีแล้วมีคนขับตามนะครับ
เมื่อญาติผู้เสียชีวิตมาเจอตัวโมโหครับจะเข้าทำร้าย

แล้วก็นำตัวมาไว้ในรถกู้ภัย
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า

เป็นความเชื่อที่ผู้เท่าผู้แก่คนโบราณเขาบอกกันมานะฮะ
อะไรบ้างนะเบนเจอร์เพศ รับปริญญาจะแต่งงานเนี่ย จะบวช
จะบวชเนื้อจะหอมเนื้อจะหอมคนโบราณเขาบอกว่าเหมือนมีคนจะมาเอาไป
อันนี้คือก็ใช้วิจารณญาณแต่มันต้องระมัดระวังในทุกช่วงของชีวิต
ใช่ค่ะนอกจากความเชื่อแล้วนะคะคนขับเองนะคะ
เวลาท่านขับรถไปเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนเลนเนี่ย

ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนเลนปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวแล้วเปลี่ยนเลนได้เลยนะฮะ
คนอื่นเนี่ยเขาหลบไม่ทันนะฮะ อ่า ใช่ครับ